ดูเรื่องหนึ่งก่อนผู้สื่อข่าวของเราก็ขับรถไป
ไปนครนายกอะค่ะแล้วแถวนั้นเนี่ยไปเจอผู้ชายดมกาว
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเอาข่าวนี้มาเตือน
คือกลัวไงว่าเขาจะคุ้มคลั่งหรือเปล่า
แล้วเนี่ยดูสิอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวขับรถไปที่ถนนสายนครนายกวังรี

เห็นผู้ชายคนเมื่อกี้ค่ะนุ่งกางเกงขาสั่นไม่สวมเสื้

คือเหมือนกับดมอะไรอยู่ก็ไม่รู้ในมือ

ปรากฏว่ามันเหมือนเป็นกระป๋องกาวกระป๋องสารระเหย
แล้วมันพวกนี้คุณผู้ชมมันมีฤทธิ์ต่อจิตประสาท
แล้วดูสิเดินอยู่ริมถนนแบบนี้
ไม่รู้ว่าเขาจะคุ้มคลั่งมาหรือเปล่า
แล้วบางทีเกิดเขาเดินไม่ได้ระวังรถราจะชนเข้า
อยากให้ตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็นำตัวไปบำบัดต่อไปด้วยนะคะ
อืม ไปดูความคืบหน้ากันต่ออีก